เรื่องโควิดสิบเก้าก็เป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวอยู่กับเรานะคะแต่ให้มาดูเรื่องนี้ก่อน
เป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมากเมื่อช่วงสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานะคะ
มีผู้ชายคนนึงปลอมตัวเป็นคนไข้
แล้วก็บอกชื่อบอกนามสกุลอะไรเสร็จสับ
เข้าไปในห้องตรวจเสร็จออกมาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเดี๋ยวไปเอาเงินในรถแล้วจะมาจ่ายเงิน

แต่จริงแล้วเดินออกไปไปเอาปืนย้อนกลับเข้ามาแล้วยิงคุณหมอ

ขอออกไปเอาเงินย้อนกลับมาคือมาพร้อมปืนค่ะ
คนร้ายคนนี้ตามลูกศรเลยนะคะ
อุกอาจจริงยิงในแพทย์ชุมพลเดชะอำไพอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นผู้มนุยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีค่ะ

อยู่ริมถนนมาตยาวงตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
แล้วคุณหมอเนี่ยนะถูกยิงสี่นัดเลยนะคะ
กระสุนเข้าศีรษะเข้าหน้านี่นะคะย้อนกลับเข้ามาเห็นไหมคะ
กลับเข้ามาตอนแรกบอกจะไปเอาเงินมาจ่าย
แต่ไม่ได้เอาเงินมาจ่ายไปเอาปืนมาแล้วเนี่ยเปิดประตูห้องตรวจ
นี่ค่ะ มองซ้ายมองขวาก่อนแบบนี้เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ของคลินิก
นั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ แล้วนี่เดินเข้าไปเลย นี่ค่ะจังหวะนี้
ค่ะเจ้าหน้าที่ตกใจวิ่งหลบเห็นไหมคะนี่ค่ะเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดได้
ตามตัวของคุณหมอมีบาดแผลมีร่องรอยกระสุนสี่นัด นี่นะคะ
แล้วก็ในห้องตรวจมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ค่ะ
นี่นะคะคุณหมอชุมพล พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ไม่เห็นทะเบียนนะคะมาจอดฝั่งตรงกันข้ามกับคลินิก
แล้วมาลงชื่อเพื่อขอเข้าตรวจกับในแพทย์ชุมพล
ชื่อที่คนร้ายให้ไว้กับคลินิกก่อนเข้ารับการรักษาคือ
นายเด่นภูมิสังทองอายุยี่สิบสามปีที่อยู่อยู่ในพื้นที่หมู่ห้า
ตำบลเกาะหลักจังหวัดประจวบคิริขันแต่ไม่รู้ว่าชื่อที่คนร้ายให้ไว้เนี่ย
ใช่ชื่อของตัวเองจริงหรือเปล่านะคะอยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะ
แต่นี่เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูแต่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้คือมันเห็นแบบเห็นจังหวะที่คนร้ายก่อเหตุแบบชัดน่ะนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าพอเข้าตรวจเสร็จคนร้ายก็บอกเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์สองคน
ว่าขอออกไปเอาเงินนะ แต่พอกลับเข้ามาเอาปืนมาด้วย
แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่อยู่แป๊บนึงเปิดประตูห้องตรวจแล้วก็ยิง
เลยยิงใส่ในแพทย์ชุมพลไปสี่นัดพอยิงเสร็จเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหน้าเคาน์เตอร์เขาก็ตกใจวิ่งหนีวิ่งหลบ
ตัวคนร้ายเองก็หนีก็คืออาศัยช่วงชุลมุนที่เจ้าหน้าที่เขาตกใจอะค่ะ
วิ่งหนีไปเลยนะคะไปฟังเสียงชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์กันค่ะ
เข้าไปที่ห้องตรวจ อ่าเข้าไปที่ห้องตรวจ เข้าไปที่ห้องตรวจแล้วออกมาที่หน้าเคาน์เตอร์ พออยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ก็บอกว่าอ่ามาสอบถามเรื่องราคา ทำทีเป็นคนไข้ ครับ ครับ
แล้วก็มาที่ ที่รถแล้วก็กลับไป ครับ ลงเดินกลับไปที่รถ เข้าใจว่าเข้าไปหยิบอาวุธปืน
แล้วก็ย้อนกลับเข้ามาแล้วเข้าไปในห้องตรวจ อาวุธ แล้วก็ยิงเลย
มีพลเมืองดีเล่าให้ทีมข่าวฟังค่ะว่าก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนะคะ
ผู้ช่วยแพทย์ที่ทำงานที่คลินิกก็วิ่งมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าในแพทย์ชุมพลถูกยิงในคลินิก
พอเข้าไปดูเห็นในแพทย์ชุมพลนอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือตกแตกอยู่ข้างตัว
ตอนนั้นเนี่ยพลเมืองดีที่เห็นบอกว่าในแพทย์ชุมพลเสียชีวิตแล้วแหละ
คือไม่ทันได้ช่วยชีวิตนะคะ
ตัดสินใจโทรเรียกตำรวจเรียกรถพยาบาล
ตอนนี้ค่ะมีการตั้งประเด็นเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
แต่พลเมืองดีหรือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่

เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องชู้สาวนะคะ
เพราะตัวคุณหมอเองมีครอบครัวแล้วก็รักครอบครัวมากค่ะ

ที่เป็นผู้ช่วยคลินิกเขาเดินมาขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ร้องไห้แบบตกกระใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ร้องไห้ ร้องเสียงดัง
แล้วแบบช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรประมาณนี้

แล้วก็มีพี่ผู้ชายที่อยู่ร้านตรงข้ามอีกคนนึง

ตอนนั้นไปถึงเราก็เห็นคุณหมอเขาแบบ
นอน เลือดเต็มเลยนอนจมกองเลือด
แล้วก็รีบตั้งสติว่าโทรแจ้งตำรวจก่อน

ใช่แล้วก็เข้าหาหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
คือเราก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นหลายคนค่ะคุณผู้ชม
ก็ไม่มีใครเชื่อว่าเป็นเรื่องชู้สาวอะนะคะ
มีชาวบ้านที่เขาเปิดร้านขายของอยู่ใกล้
ก็ให้ข้อมูลว่าในแพทย์ชุมพลเป็นหมอรักษาเด็กค่ะ
เป็นคนที่ใจดีนะคะพูดจาเพราะก็เลยไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องชู้สาว
แพทย์ชุมพลเองมีภรรยามีลูกสองคน
ตอนเกิดเหตุคนที่อยู่ใกล้ใกล้เขาก็ได้ยินเสียงปืนนะคะ
คือเสียงปืนดังค่ะคนที่อยู่บ้านแถวนั้นเนี่ยได้ยินกันหมดเลย
คนมาดูกันเต็มหมด แล้วก็ลูกน้องบ้านนี้เขาก็ร้องไห้โฮเลยนะ
โอ้โห ร้องน่าสงสารร้องไห้วิ่งเหมือนคนสติแตกแหละ
วิ่งเข้าวิ่งออกร้องไห้ลั่นเพราะว่าลูกน้องคนนี้เขาอยู่มานานแล้ว

ดียังไงคะคุณยายคะ
ก็ดีข้างบ้านดีกับใครใครเขารักอะ
ใครก็ว่าเขานิสัยดีอะพอเห็นที่ร้านเขาอะ
เห็นที่ร้านเขาคงมุงเต็ม
ก็เลยไม่รู้แล้วคนข้ามมาเราก็ถามว่าทำไมกันเลิก

นี่นะคะชาวบ้านแถวนั้นต่างก็ บอกว่าคุณหมอ เป็นคนใจดี
เป็นหมอรักษาเด็กมีครอบครัวแล้วไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องชู้สาว
ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดเพชรบุรีก็อยู่ระหว่างลงพื้นที่นะคะ
นี่คือคุณหมอผู้เสียชีวิตนะคะในแพทย์ชุมพลนะคะ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็คือรวบรวมหลักฐานนะคะ
คือประเด็นที่คนร้ายได้ให้ชื่อตัวเองเอาไว้

ตอนนี้ยังไม่มั่นใจว่าใช้ชื่อของตัวเองจริง

ที่ลงชื่อไว้ก่อนเข้าตรวจว่านายเด่นภูมิสังทองอายุยี่สิบสามเนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดตามชื่อนี้จริงเนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจพิสูจน์ว่าเป็นคนเดียวกันกับคนที่ก่อเหตุหรือเปล่า
หรือคนร้ายที่ก่อเหตุแอบอ้างชื่อนี้
แต่ตำรวจบอกว่ารู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วเป็นผู้ชายก็อายุยี่สิบสามเท่ากัน

อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
ความขัดแย้งในเรื่องของการทำงานทั้งเรื่องส่วนตัวนะคะ

ตำรวจก็ตั้งปมเอาไว้ในลักษณะนี้
คดีนี้มีประเด็นที่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้อยู่หนึ่งเรื่องค่ะ
คือได้ข้อมูลมาว่ามีผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่ง
เคยทำงานที่คลินิกที่เกิดเหตุนะคะ
ประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็ลาออกไป

มีรายงานว่าคนร้ายเคยเอาปืนไปขู่ที่คลินิกของในแพทย์ชุมพลมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะไปหวาดระแวงหวงแฟนสาวที่ไปทำงานที่คลินิกแห่งนี้
ประเด็นนี้แหละค่ะก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าใช่ปมเหตุหรือไม่นะคะ

เราก็ส่งทีมข่าวไปที่บ้านของผู้ชายที่ชื่อเด่นภูมิอืม
ไปเจอกับพ่อของนายเด่นภูมิ

ไปที่บ้านแล้วก็ไปเจอพ่อกับนายเด่นภูมิ

วิมนต์วันไปคุยเลยพ่อเห็นข่าวหรือยังรู้เรื่องไหมใช่ลูกพ่อหรือเปล่า
พ่อบอกว่า ดูจากในคลิปแล้วเนี่ยคล้ายลูกพ่อมากเหมือนกันค่ะ
รถที่ใช้ก่อเหตุก็เหมือนรถลูกพ่อเหมือนกัน
ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าใช่ไม่ใช่แต่ล่าสุดติดต่อลูกชายได้แล้ว
เด่นภูมิยอมรับว่าเป็นเขาเองจริงและจะขอมอบตัวว่าอย่างนั้นนะคะ
ทีนี้คุณวิมลมันก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วแล้วมันมีปมเหตุอะไรพ่อพอจะรู้เรื่องไหมว่าทำไมเขาถึงไปก่อเหตุแบบนี้
ทั้งพ่อทั้งแม่นายเด่นภูมิบอกไม่รู้เลยจริงไม่ได้คุยกันเยอะขนาดนั้น
คือต้องบอกก่อนว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดแล้วตัวพ่อเองกับเด่นภูมิก็ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ด้วย
เพราะว่าพ่อเนี่ยค่อนข้างดุพ่อก็ชอบดุด่าเรื่องที่ลูกชายไม่ยอมทำงานแต่ก็มาขอเงินพ่อแม่ใช้จ่ายในแต่ละวันทุกวันทุกวัน
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมาขอให้แม่ไปคุยกับญาติของแฟนสาวก็คือเขามีแฟนอยู่แหละก็อยากจะคบกันอยากจะแต่งงานกันแต่ก็คือเหมือนกับว่าให้ไปคุยคุยก็ไม่รู้ว่าคุยเรื่องอะไรในแง่ของความสัมพันธ์นะคะแต่ยังไม่ถึงขั้นไปขอค่ะ
แต่งงาน ตอนนี้พ่อบอกถึงจะไม่ลงรอยกันแต่ลูกคือลูก พ่อเป็นห่วงลูกมาก และเชื่อว่าลูกก็น่าจะเหนื่อยแล้วเหมือนกันกับการหนี เพราะฉะนั้นมอบตัวกับตำรวจดีกว่า
ไอ้รูปพันธันฐานอะไร
ต่างมันก็ว่าเออหมวกคล้ายอะไรนั่นนะตอนนี้เราก็จะจะใช่หรือไม่ใช่อะไรเนี่ยนะ
ติดต่อได้เป็นบางส่วนนะนะแต่ว่าเขา โทรมาไงแต่นี่ว่าเราก็บอกอ่าเขาก็เขามอบตัว
อยู่แล้ว ผมไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้รายละเอียด
อะไรเลยเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้คุยกับเขาเท่าไหร่
ผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้ดูข่าวดูอะไรทั้งหลายนะ
เรื่องแฟนเรื่องภรรยาอะไร
ก็เรื่องผู้หญิงเขาให้ไปแต่งงานเขาให้ขอ
ผู้หญิงนี่เป็นพยาบาลที่ทำงานอยู่ที่ที่คลินิกคุณหมอใช่ไหมคะ

ผมไม่รู้ผมไม่รู้รายละเอียดเลย
ว่าไปไหนมาไหนถามว่าเขาไม่บอก
ก็ไปธุระทุเริงอะไรนะ
ไม่เคยได้บอกผมทั้งสิ้น
อยากให้เขามอบตัวนะว่าง่ายนะ
เพราะว่ามันก็หนีไม่พ้นหรอก

แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะ

ไอ้สิ่งที่ไม่เกิดมันเกิดขึ้นมาแล้ว

ทีนี้ค่ะมาดูข้อมูลจากทางตำรวจนะคะ
ล่าสุดพลตำรวจรีอุทัยกวินเดชาธร
แถลงความคืบหน้าทางคดีค่ะโดยระบุว่าสารจังหวัดเพชรบุรี
อนุมัติออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วนะคะสามข้อหาค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ทีนี้ค่ะจากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าอาจจะไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องชู้สาว
ความขัดแย้งในที่ทำงานหรือความขัดแย้งส่วนตัว
แต่เกิดจากคนร้ายเป็นผู้ใช้สารเสพติด มีภาวะทางจิต ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้
แล้วก็มีทัศนคติที่ไม่ดีเกี่ยวกับการใช้บริการของทางโรงพยาบาลรัฐ
อาจจะเป็นลักษณะนี้เหมือนกับว่าไปรอแล้วก็รอนานไม่ได้
อาจจะก่อเหตุเพราะสาเหตุภาวะทางจิตเบื้องต้นนะคะ

คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคนร้ายเนี่ยยืมรถเก๋งของแม่
ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที
แล้วก็ออกมา จากนั้นก็เข้าไปที่คลินิกในแพทย์ชุมพล
อาการคือเป็นหวัดเจ็บคอแล้วก็ไอนะคะ
คือเขาไปเที่ยวเขาใหญ่มาสี่ห้าวันเขากลัวค่ะ

พอไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่พบท่าทางเหมือนกับมีพิรุษ
ท่าทางคือแปลกก็เลยขอบัตรประจำตัวประชาชนให้ลงทะเบียนเอาไว้
ผู้ต้องหาไม่ยอมนะคะตอนแรกไม่ยอมให้บัตรประชาชนไม่ยอมลงทะเบียน
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยอมยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อลงทะเบียนก่อนเข้ารับการรักษา
จากนั้นเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุก็เข้าไปหาหมอในห้อง
ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติค่ะคุณผู้ชม
พอตรวจเสร็จกลับไปที่รถบอกว่าเดี๋ยวจะไปหยิบเงินนะ
จ่ายค่ายาสามร้อยบาทแต่กลายเป็นว่าไปหยิบปืน
แล้วย้อนมาที่คลินิกแล้วกระหน่ำยิงใส่หมอจนเสียชีวิตคาที่นะคะ
เจ้าหน้าที่สอบปากคำคนในครอบครัวค่ะ
ได้ข้อมูลมาว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นลูกชายของข้าราชการตำรวจเกษียณอายุ
และเป็นทหารเกณฑ์ที่จังหวัดประจวบคิริขัน

ถามว่ามีประวัติรักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาทหรือเปล่า
เบื้องต้นไม่มีประวัติค่ะคุณผู้ชม
แต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
สามารถติดต่อผู้ก่อเหตุได้
เขาก็บอกว่าเขาจะมอบตัวนะเขาจะมอบตัวนะแต่สุดท้ายก็ขาดการติดต่อไปอะค่ะ ค่ะ เมื่อเราเข้าไป สอบสวนกับประจักษ์พ
คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ไม่มีไม่มีเรื่องชู้สาวนะครับก็เพื่อเกิดความเป็นธรรมกับผู้เสียชีวิตนะครับยังมาจาก ผู้ทำความผิดเนี่ยเป็นคนอายุยี่สิบสองนะครับซึ่งมีพฤติกรรมเนี่ย ใช้ยาเสพติดนะครับแล้วก็ เคยอาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีในเรื่องของเคยไปใช้โรงพยาบาลของรัฐ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นบุคคลที่ใช้ยาแล้วก็อาจจะ ไม่ค่อย เอ่อมีความ คือมีวินัยหรือความคิดที่จะจะรออะไรเงี้ยจะไม่ค่อยอดทนนะครับจึงทำให้ วันนี้ก็เลยไปคลินิก
ก็อาจจะไปช่วงที่เข้าไปเนี่ย
อาจจะอาจจะมีข้อโต้แย้ง

ว่าอาจจะมี ไม่เข้าใจ
กับทางคุณหมอซึ่งเป็นผอโรงพยาบาล

แล้วเอาปืนเข้าไปยิง

มีอีกหนึ่งประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมา

ตรวจสอบดูว่ามันมีอะไรที่เป็นไปได้บ้างนะก็ต้องพยายามให้ครอบคลุมนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่าตัวคุณหมอผู้เสียชีวิต
เนี่ยค่ะเคยเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างโครงการต่างๆในโรงพยาบาลด้วยนะคะ
คือล่าสุดนะคะมีรายงานว่าตำรวจ
ควบคุมตัวนายเด่นภูมิผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ไปจับได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ นี่ค่ะ ภาพที่จับตัวได้นะคะ ก็จะมีการแถลงข่าวคืนนี้สี่ทุ่มนะคะ เดี๋ยวรอติดตามค่ะ ค่ะ ซึ่งคุณหมอชุมพลเนี่ยก็เป็นที่รักของคนในพื้นที่นะคะ
ด้านเพจข่าวจังหวัดเพชรบุรีเพจข่าวเพชรบุรียี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะ
ร่วมไว้อะไรในเพชรชุมพลนะคะมีการเปิดคลิปสุดท้ายที่คุณหมอเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วย
ชาวเพชรบุรีว่า เอ่อเรามีการเตรียมการไว้ระดับหนึ่ง แต่ ก็ไม่อยากให้พวกเรานะฮะได้ประสบกับ
เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอันนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุหรือว่าการเจ็บป่วยเฉียบพลันไม่เฉพาะ

เราไม่อยากให้ทุกท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูแถลงข่าวคืนนี้สี่ทุ่มนะคะว่าจะได้ผลได้เรื่องยังไงบ้าง